เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะครับก็ได้มีการเพิ่มพื้นที่เพื่อรวบรวมกระทู้ที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผ่านแท็บที่ชื่อว่าคิดถึงพ่อครับ
เว็บไซต์พันทิป ดอทคอม ได้เพิ่มพื้นที่พิเศษใหม่นะครับผ่านแท็บคิดถึงพ่อ เพื่อรวบรวมกระทู้ที่นำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นายอภิสินตรุงกานนท์ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม ระบุว่าตลอด ยี่สิบ ปีของเว็บไซต์พัน
ชิกพันทิปมาตั้งกระทู้เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไว้จำนวนมาก พันทิปจึงรวบรวมกระทู้ที่เกี่ยวข้องมาโพสต์รีรันอีกครั้ง
แท็บคิดถึงพ่อทั้งพระราชประวัติ

รวมถึงพระบรมชายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ที่หาดูได้ยาก
หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
โดยตั้งกระทู้ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
เพื่อหวนระลึกถึงพระองค์
เราก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะลองนำกระทู้เก่าเหล่านี้มา
เหมือนเป็นรีรันนะครับให้ให้กับ ประชาชนได้อ่านกันนะครับ
ได้ย้อนลำลึกนะครับถึงพระราชกรณียกิจต่าง
พระองค์ท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเราก็พันทิพย์ยี่สิบปีที่ผ่านมา
แล้วก็มีกระทู้ที่ที่เรียกว่าพูดถึงพระองค์ท่านเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างพอสมควรนะครับ
ก็เลยอยากจะนำมาให้สมาชิกได้อ่านกัน
มันเป็นเป็นช่วงเวลาที่ที่เราอยากจะซึมซับนะครับถึงถึงสิ่งที่พระองค์ท่านเคยทำเนี่ย ไว้ให้มากที่สุด
แท็บคิดถึงพ่อก็จะมีทีมงานคอยตรวจสอบข้อมูลเนื้อหา
ข้อเท็จจริงของกระทู้เหล่านั้นอีกครั้งนะครับ
ก่อนที่จะนำมาโพสต์รีลันใหม่ ซึ่งก็จะมีจำนวนกว่า หนึ่งพัน กระทู้
และจะรีรันกระทู้ใหม่ทุกๆวันครับ